เอาละครับและช่วงนี้นะครับอบตมหาสนุกนะครับ
ถึงช่วงที่ทุกคนชื่นชอบกันมาก
เพราะจะได้ลิ้มชิมรสอาหารพื้นถิ่นของแต่ละอบต.
อบตขอปรุง
อบตขอปรุง
บางเสด็จของเราเนี่ยโดดเด่นมากเรื่องอะไรครับ

ปลาที่เมื่อยล้ามากกับการว่ายน้ำ

มาอย่างยาวนานจะขึ้นมาเกยตื้นที่ตรงนี้

ต้มปลาร้า หัว ตาล นี่นี่ นี่นี่

เห็นหน้าค่าตาของเจ้าเมนู
ต้มปลาร้าหัวตาลไปแล้วนะครับ

วัตถุดิบที่นำมาปรุงนั้นจะมีอะไรบ้าง

ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
กระชายกระเทียมน้ำตาลปี๊บเกลือเม็ดครับพริกไทย
น้ำปลาร้าผิวมะกรูดกะปิแบบที่นี่
มะกรูดตะไคร้หอมแดง
และสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเห็นอยู่ตรงกลาง

แต่ตาลเอาอ่อนๆ
ปกติแล้ว ก็จะ มีลูกมีมีมีเนื้อตาลอยู่ตรงนี้ ปาดปาดปาดอ่าฮะ

แล้วก็เอาแต่หัวตาลนะครับ
มาเฉือนเฉือนเฉือนเฉือนเฉือนเป็นชิ้นชิ้น
ได้มาเป็นแบบนี้
เนื้อตาลก็เอาไปทิ้ง

ช้อนใหญ่ไปไหมครับ

ช้อนนั้นมันใหญ่ไปไหมครับพี่
ว่าแต่หัวตาลนั้นรสชาติมันเป็นอย่างไร
และพอเอาไปแกงแล้วอร่อยขนาดไหน
บอกหน่อยสิครับพี่ลิง

แต่มีความหวานมันของกะทิ

แต่ไม่ถึงเป็นแกง

ดูเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ
เรียกว่าเฉพาะทางเป็นอย่างมาก

ที่เราเห็นเป็นปลาเป็นชิ้นใส่มา

ปลาอะไร ปลาตะโกก ปลาตะโกก

ฟังไม่ผิดปลาตะโกก
ซึ่งเจ้าปลาชื่อแปลกนี่แหละครับ
จะต้องไปตามหากันในวันนี้
แต่ก่อนจะไปตามหาปลาตะโกก

ขอร้องเพลงนิดหนึ่ง
ของเรานี้ยังมีเช่นแตงกวา อันนี้มันเป็นเพลงอะไรของพวกเราเหรอที่นี่เหรอ ชาวบ้าน เพลงชาว เพลงชาวบ้าน พื้นบ้านเหรอ ผักเออเดี๋ยว
คนที่นี่เขามีอารมณ์สุนทรีนะ เออน่ารัก เป็นศิลปินนะ
แม่ทำเขาเรียกต้ม ปลาร้าหัวตาล ต้มมานานอย่างทำมานาน ปลาร้า
นานแล้วตั้งแต่โตเป็นพอรู้เรื่องก็พ่อแม่ก็พาต้ม
เออ เรากับทีมสีฟ้าคิดว่าใครจะชนะ
รู้สึกสีฟ้าจะชนะ โอ้อ้าวทำไม ขายหมดหม้อ เฮ้ยเราสีส้มชนะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเก่งกว่า ต้องต้องไอ้นั่น ถ่อมตัวไว้ก่อน เหรอ บัลลอง
แม่จะถ่อมตนอะไรขนาดนั้นจ้ะแม่แม่
แม่ทีมสีส้มเขายอมขนาดนี้แล้ว
แม่แม่ทีมสีฟ้าละจ๊ะว่ายังไง

แม่สมนึกทำมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนคุณแม่ฝั่งนู้นไหม

รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็กินกันมาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ

ทำให้แม่กินด้วยทำขายในตลาดไหม

ติอาหารชนิดนี้เนี่ยเราขายกันในตลาดในอะไรอย่างนี้มีขายไหมฮะ

มีแต่ไม่ได้กินกันแพร่หลายมากใช่ไหม

เพราะต้องไปหาตาลที่จะออกในช่วงตาลออกลูกอ่อน

หลังจากนั้นหมดสิทธิ์พอแก่ปุ๊บไปเป็นขนมตาลแทน
ใช่พอแก่ปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
แม่คิดว่าแม่จะชนะทีมสีส้มไหมครับ

อ๋อไม่แน่เหมือนกัน

แม่ที่นี่เขาถ่อมตนกันจริง
ไม่มีใครยอมข่มใครช่างดูสมัครรักใครกันเหลือเกิน

ไปดูกันต่อครับว่าเวลาต้องแข่งขันกันจริง
เขาจะยังยอมกันอีกหรือเปล่า เกมนี้มีชื่อว่า ล่องเรือหาปลาต้มปลาร้า
การแข่งขันล่องเรือหาปลาต้มปลาร้าหัวตาล
กติกาการแข่งขันให้แม่ทั้งสองทีม
แข่งกันทำต้มปลาร้าหัวตาลจากนั้นตักต้มปลาร้าหัวตาลใส่ในถาดหลุม
ที่มีข้าวสวยร้อนๆและไข่เจียวหอมๆรออยู่ โดยวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากน้องๆร่วม หนึ่งร้อย ชีวิต
จากสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจน วัดสระแก้ว ซึ่งพวกเขาจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินผลแพ้ชนะของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
เพราะทีมไหนตักและเสิร์ฟถาดให้น้องๆได้เยอะที่สุดก็รับเงินสนับสนุนชุมชนไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
เอาละครับตอนนี้นะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ไป
ไป

เริ่มแล้วครับเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณแม่แม่ทั้งสองทีมก็รีบจ้ำพายกันอย่างไม่คิดชีวิต
ขันกันตามหาวัตถุดิบหรือแข่งเรือยาวกันแน่ล่ะครับ

นั่นนั่นแม่แม่ทีมสีฟ้าดูท่าจะคว้าหม้อปลาตะโกกไปก่อนแล้วครับ
บ อ้าวเมื่อสักครู่เหมือนว่าแม่แม่ทีมสีฟ้าจะคว้าหม้อปลาตะโกไปได้ก่อน
แต่ตอนนี้แม่แม่ทีมสีส้มพลิกเกม
เร่งมือคว้าหม้อปลาตะโกกไปก่อนซะแล้ว
อ้าวทีมสีฟ้ายอมไหมจ๊ะ
แม่แม่สีส้มครับต้องเร่งมือเฮ้ยไม่ใช่ต้องเร่งฝีเท้ากัน

พร้อมกับเนื้อปลาตะโกกทันที
และที่สำคัญไม่ได้โขลกธรรมดานะจ๊ะ
เป็นการโขลกพริกแกงลีลาซะด้วย

คงเห็นว่ากำลังเป็นรองนะครับ

กระนำโคกสะเทือนลั่นกันแบบนี้เลย
จะเป็นคนตักข้าวนะครับกับไข่
แล้วนะครับในถาดหลุม
แล้วก็คุณแม่นะครับเมื่อต้มเสร็จ
เอามาตักแล้วเอาไปเสิร์ฟให้เด็กนะครับ
ทางด้านนี้ครับปรุงแล้วนะฮะ
แม่คงเห็นว่าพี่ใหญ่เขาเชียร์ใช่ไหมล่ะครับ
เลยได้ใจตำไปแดนไปแบบนี้
เอ้าโยกสิจ๊ะโยก
จะเชียร์อะไรแต่ทีมสีฟ้าล่ะครับ
ไปครับไปดูแม่แม่ทีมสีส้มกันบ้าง
ตอนนี้ยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โห
อันนี้เขาใส่ หัวตาลทีหลัง

ท่านนายกของเรานี่เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนตัวจริงเลยนะครับเนี่ย
รู้ลึกรู้จริงสุดยอดจริงเลยครับ
ว่าแต่ตอนนี้พี่ใหญ่ของเราอยู่ไหนแล้วล่ะครับเนี่ย
เพราะตอนนี้เรามีงานสำคัญ
สำหรับพี่ใหญ่รออยู่ใช่ไหมล่ะครับพี่ลิง
เอาละครับและดื่มคุณใหญ่นะฮะ
แล้วก็คุณครูนะครับที่นำนักเรียนมาจะมาช่วยตักกับข้าว
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแม่แม่นี่ตักแบบน้อยเกินไป ใช่
มาเลยโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเชิญเลยครับ

ครูช่วยกันหน่อยเร็วครูเร็ว
แม่เวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้ว

เร็วครับแม่เร็วเร็ว
ส่วนน้องๆก็ช่วยกันส่งถาดต่อๆกันอย่างเป็นระเบียบสุดยอดไปเลย
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันแล้วล่ะครับ
ต่อไปก็ถึงเวลาที่ต้องไปนับจำนวนถาดพร้อมกันแล้วล่ะครับ

ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแม่แม่ทีมสีฟ้าด้วยนะครับ
ที่คว้าเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทไปได้
ว่าแต่ว่ามีเคล็ดลับอะไรบอกพวกเราหน่อยได้ไหมจ๊ะแม่แม่จ๋า
เรียกว่าสุดยอดมีเทคนิคไหมทำยังไงมันถึงได้รวดเร็วครับคุณแม่

ใส่ใจ นี่
วิ่งไวใส่ใจด้วยถือจานอย่างนี้เลย
ไม่รู้จะไปยังไงดีเพราะว่าหมดเวลาก่อน
เอาละครับ รายการอบตมหาสนุกและช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง มอบเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ถือเลยครั
ขอบพระคุณมากนะครับผม
แม่สนุกสนานมากเด็กๆเดี๋ยวชิมได้เต็มที่เลย

ขอเรียนเชิญพี่น้องทั่วไปได้มาเยี่ยมชมสถานสงเคราะห์วัดสระแก้วของเราครับ
เด็กๆที่นี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยดีมากนะครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่มีความสุขนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยมาดูเขาว่าที่วัดสระแก้วกับชุมชนที่เนี่ย
เขาเลี้ยงดูเด็กที่ด้อยโอกาสนี้อย่างไร
ทำไมจึงน่ารักแล้วก็ดูดีมาก
นี่แค่ เห็นนี่แค่ส่วนเดียวนะครับแค่หนึ่งร้อยคนถูก ต้องครับ ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่สถานสงเคราะห์เนี่ย มี
มีจำนวนถึง สองพันสี่ร้อย คนครับ
การแข่งขันในช่วงอบตขอปรุงในวันนี้
ทำให้เกิดรอยยิ้มอิ่มสุขแค่แม่แม่ทีมสีฟ้าเท่านั้นนะครับแต่ยังทำให้น้องๆร่วมหนึ่งร้อยชีวิตจากสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจนวัดสระแก้ว
ได้อมยิ้มอิ่มท้องกันทั่วหน้า
เพราะอาหารทั้งหมดที่นำมาแข่งขันกันในวันนี้
เรามอบให้น้องๆนำไปรับประทานกันให้อร่อยแบบนี้เลยครับ
ช่วงหน้านะครับผมอบตขอแรง
ตมหาสนุก